เนี่ยสั่งของออนไลน์อาหารออนไลน์นี่แหละ
สาวคนนี้พอลงไปรับอาหารโอ้โหรู้สึกจุกอก
เอ้าจะไม่จุกอกไม่สงสารได้ไง
เพราะรายเดอร์ท่านนี้มาพร้อมกับลูกน้อย

ตุงข้างหน้าดูตุง

ก็เห็นแล้วล่ะอ๋อพาเด็กมาด้วย

แล้วสาเหตุที่ต้องเอาลูกมาด้วย
กระเตงลูกมาด้วยเพราะอะไรไม่มีคนดูแล

ขณะที่ตัวเธอเองก็ต้องทำงานด้วยเนาะ
มาหากิน ขับรถมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารแบบนี้
เจ้าของคลิปคลิปนี้เขาก็เลยเห็นใจ

ก็อยากจะให้ดูนะไม่ใช่ว่าจะต้องไปสงสารหรืออะไรนะ
แต่ให้ดูเหมือนกับว่าเป็นแรงบันดาลใจดีกว่า

แต่ละคนนะผมว่ามีต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันหรอก
และแต่ละคนเนี่ยก็มีความอุตสาหะในการทำงานที่ไม่เท่ากันด้วย
จริงค่ะคุณชนะนะแต่ว่าถ้าได้กำลังใจ
นะคะมันก็ทำให้เรามีพลังในการที่จะสู้ชีวิตต่อไปนะคะ
ทุกคนก็ต้องสู้แต่สู้ในแบบของเรา

ใครที่ท้ออยู่ดูคลิปแบบนี้เรากลับไปสู้ต่อนะ

คุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ